มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความ
บอกว่าลูกชายเดินทางกลับมาจากจีนเขากลับมาจากมณฑลเจอร์เจียง
แล้วคุณผู้ชมดูนะมีรูปทั้งที่สนามบินมีรูปทั้งบนเครื่อง
นี่บนเครื่องนี่คือตอนเดินทางนะไม่ใช่ตอนรอคนขึ้นเครื่อง
คือเขาเช่าเหมาลำใช่ไหม เขามาคนเดียว เขาไม่ได้เช่าเหมาลำ

คือมันไม่มีผู้โดยสารเหมือนกับเช่าเหมาลำ
แต่เขาไม่ได้เช่าเหมาลำค่ะเดินทางปกติ
บอกว่าลูกชายผมไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเจอร์เจียง
เมืองหังโจที่มณฑลเจอร์เจียงของจีนนะคะ
แล้ววันที่สามสิบผมให้กลับมาก่อนครับ
แต่ว่าในเครื่องบินเนี่ยมีลูกชายผมคนเดียวทั้งลำ
นึกไม่ถึงว่าไม่มีผู้โดยสารเลย
มันเหมือนกับนั่งแบบเหมาลำมาเลยครับ
นี่คือลูกชายขึ้นเครื่องก็ยังต้องปิดหน้ากากอนามัยนะ
ถึงแม้ว่า อยู่คนเดียวก็ตาม จะอยู่คน

บอกว่าลูกชายนั่งรถมาที่สนามบิน
แต่พอมาถึงสนามบินปั๊บยังไม่เช็คอิน
เพราะว่าคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนเที่ยวบินหรือเปล่า

นั่งรออยู่ประมาณนักสี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยตัดสินใจไปเช็คอิน
ไปเช็คอินเสร็จปั๊บก็ขึ้นเครื่องไปปกติ
ไม่มีใครมาเลยทั้งลำมีคนเดียว
เหงาอยู่คนเดียวแต่ว่ากลับมาถึงเขาก็ต้องเข้าสู่ระบบการตรวจสอบต่อนะฮะ